คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงนี้นะคะมิวพาคุณผู้ชมมาที่บ้านสำโรงตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะจะมาคุยกับครอบครัวหนึ่งที่เขาได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ว่าครอบครัวนี้เคยเป็นข่าวดังนะคะ
แล้วก็มีคลิปที่เป็นกระแสไวรัลในโลกโซเชียล
นั่นก็คือเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนนึงค่ะ
ที่ขี่ช้างไปโรงเรียนถึงขั้นที่สำนักข่าวต่างประเทศเดินทางมาทำข่าวน้องนะคะ
แต่ครอบครัวนี้เขาได้รับผลกระทบเขาตกงานค่ะ

น้องปูเป้คลิปหนูขี่ช้างไปโรงเรียนดังมากเลย
ในโลกโซเชียลคนชมกันใหญ่เลย

แล้วพอไปถึงแล้วต้องฝากช้างเขาไว้ตรงไหนเหรอ

น้องปูเป้ขี่ช้างตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ก็ตั้งแต่จำความได้เลยค่ะ
แล้วปูเป้มีวิธีสื่อสารกับช้างยังไงอะ
ก็สมมติว่าจะให้เขาไปข้างหน้าก็บอกว่าเฮ้อเฮ้อค่ะ
แล้วก็เอาตะขอเกาะนิดนึงเขาก็จะ ไปค่ะ อืม
เห็นว่าก่อนขึ้นก็ต้องยกมือไหว้
ขอ เขาบอกเขา ใช่ค่ะ

แบบนี้เราก็ผูกพันกันมาก

ก็สนิทกันเหมือนคนในครอบครัว
อืมทุกเชือกเลยใช่ไหมสนิทกับทุกเชือกเลย ใช่

น้องปูเป้กับไพโอเล่ถือเป็นตัวอย่างความผูกพัน
ระหว่างคนกับช้างรุ่นสู่รุ่น
ที่เห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดในตอนนี้
แม้ครอบครัวจะได้รับความลำบาก
หลังตกงานเพราะพิษโควิด สิบเก้า ระบาด
แต่พวกเขายังดูแลพลายโอเล่
พังวาสนาพลายงามโชค
และพังงามตาอายุสามเดือน

ในความดูแลของเขาได้เป็นอย่างดี
คุณผู้ชมคะตอนนี้มิวก็มาอยู่กับพี่โอเล่แล้ว

สวัสดีพี่โอเล่ ค่ะ ค่ะโอเคโอเค เออ เออ โอเค

พ่อคะ รู้มาว่าครอบครัวช้างทั้งหมดที่คุณพ่อดูแลตอนนี้

คือ ทั้งเรื่องอาหารช้างแล้วก็ อาหารของคนนี่แหละครับ

แล้วอย่างนี้โอ้โหดูแลช้างกี่เชือกนะคะที่พ่อ

แก้ปัญหาก็ด้วยการ ทำทำช่อง แล้วก็ไลฟ์ผลไม้

แล้วก็มีสินค้าก็ให้เขาแบบขายในออนไลน์ครับ

ก็ นิดหน่อยครับพอประทัง นิดหน่อย
อย่างภาครัฐเขาช่วยอะไรไหมอะ ไม่

ภาคเอกชนก็ไม่มีนะ
หายากไม่มีเลยมีแต่แฟนคลับ ที่สนับสนุน ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็สถานการณ์เริ่มเริ่มเปิดประเทศเริ่มมีนักท่องเที่ยว

แล้วคุณพ่อจะพาช้างกลับไปทำงานไหมอะ ก็ต้องรอต้องรอว่าการท่องเที่ยวเนี่ย เขาเขามี
ช้างตกงานอยู่นะครับยังไม่มีงานรองรับนะครับยังไม่มีงานประจำนะครับ นะก็
แต่ละวันก็จะมา ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดให้กับแม่ๆ
ใจพระใจบุญนะครับใจดีทุกท่านนะครับ
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือบรรยากาศการไลฟ์เฟซบุ๊ก
ขายตะกร้าผลไม้หลังพาช้างไปกินย่า
ซึ่งผลไม้จะถูกใช้เป็นอาหารเสริม
ส่วนรายได้จากตรงนี้ควานจะนำมาใช้ในครอบครัว
หลังไม่มีเงินเดือนเหมือนในอดีต
ซึ่งนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของควาน
ที่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด
เพื่อให้เขาและช้างยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้
แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีบางส่วนที่ดูแลช้างไม่ไหว
ตัดใจขายให้นายทุนไป
ในตำบลกระโพอำเภอท่าตูม
ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
ปัจจุบันนี้กลายเป็นสถานที่ที่ช้างตกงานในสุรินทร์และบุรีรัมย์

มุ่งหวังที่จะเข้าร่วมโครงการ

มีเงินเดือนและรายได้จากการโชว์ความสามารถพิเศษ
จับเส้นจับเอวเนอะนะครับนั่งมาชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ คุณแม่นี่บอกว่ามอบเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับผม ก็อ่านก็รอเรื่องเลย นะครับว่ายังไงครับพี่มิวนะครับชื่อที่สองแล้วยังสบายดีไหมครับผม
จากเงินเดือนที่จะได้รับสินน้ำใจที่ได้จากมือนักท่องเที่ยว

กลุ่มแฟนคลับในโลกออนไลน์ที่ชมโชว์ผ่านไลฟ์เฟซบุ๊ก
รวมแล้วไม่ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาท

ที่นี่จึงเปรียบเสมือนแดนสวรรค์ของควานและช้าง

รับช้างเข้าร่วมโครงการได้เพียงแปดสิบเชือกเท่านั้น
พี่นายคือสนใจตรงนี้ค่ะ
ได้ยินคำว่าช้างตกงาน

ช้างตกงานเหล่านี้มีจำนวนเยอะไหมคะ?
ช้างที่ได้สำรวจในหมู่บ้านของเราก็มีเป็นเป็นร้อยเชือกนะฮะ

คือในส่วนของช้างตกงานเองเนี่ย
ก็จะมีทางควานเอง
เขาจะเป็นมีช่องทางช่อง ยูทูบ เป็นยูทูบเบอร์
แล้วก็เปิด การขายผลไม้ผล ไม้ออนไลน์ ให้กับ ช้างนะครับ อืม อืม อ๋อ

ในการหารายได้ดูแลช้างเหล่านี้ อยากให้ภาครัฐดู ใช่ครับ
ก็ประคับประคองกันไปก่อนในช่วงนี้นะครับผม
จนกว่าที่สถานการณ์มันจะดีขึ้น

ปางช้างก็เปิดแต่ละจุดแต่ละที่ก็จุดหนึ่ง
คือว่าช้างของเรานี่ ก็คงจะลืมตาอ้าปากได้นะครับ
แต่ก่อนที่จะถึงจุดนั้นนะครับ
อยากจะให้ รัฐบาลดูแลเกี่ยวกับเรื่องการเยียวยา
ดูแลเขายังไงคือแบบไหนให้ค่าดูแลรักษาช้าง สักส่วนหนึ่ง อืม
เพราะว่าช้างก็เป็น เนื้อเป็นสัญลักษณ์ของชาติเราอยู่แล้วนะครับ
เราก็อยากจะให้ ภาครัฐได้ดูแลเขาเต็มที่ครับ
ส่วนที่คชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์
องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
สถานที่ดูแลช้างเร่ร่อน

สถานที่ที่ควานช้างจำนวนมากต้องการนำช้างไปเข้าโครงการ
เพราะนอกจากช้างจะมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี
ควานช้างยังได้ค่าตอบแทนรายเดือนเพื่อนำไปใช้ในครอบครัว
แต่องค์การสวนสัตว์ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณ
ที่สามารถดูแลช้างได้เพียงสองร้อยเชือกเท่านั้น
ทำให้ปัจจุบันควานและช้างรวมหลายร้อยชีวิตยังลำบาก
แบกรับต้นทุนค่าอาหารช้างตกเดือนละหมื่นหรือมากกว่า
แต่พวกเขาก็ยังกัดฟันสู้มาเกือบสามปี
หาช่องทางสร้างรายได้เพื่อให้มีเงินมาซื้อย่าเลี้ยงช้าง
เพราะช้างหนึ่งเชือกต้องกินย่าไม่ต่ำกว่าวันละ สองร้อย กิโลกรัม

ควานบางรายต้องเช่าพื้นที่ว่างเพื่อปลูกย่าเป็นแปลง
แต่ก็ยังไม่เพียงพอให้ช้างกิน
คนอดได้แต่ช้างต้องอิ่ม
นี่คือความจริงที่ควานช้างทุกคนต้องเจอ
และพวกเขาก็วาดหวังให้ภาครัฐเหลียวแล

จัดหาสวัสดิการเยียวยาให้พวกเขาบ้าง

ภาครัฐก็ใช้ช้างเป็นสื่อเชิญชวน
ให้นักท่องเที่ยวมาสร้างรายได้ให้กับประเทศเช่นกัน
คือในวันนี้เนี่ยนะคะทำให้เราได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่า
ช้างในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบ

กับช้างเลี้ยงที่คุณผู้ชมได้เห็นในวันนี้เนี่ยค่ะ
ช้างเลี้ยงเหล่านี้เนี่ยก็ต้องได้รับการดูแล

แล้วก็ควรจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือ
นับตั้งแต่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมา
ช้างที่เคยทำงานกลายเป็นช้างตกงาน
ไม่สามารถไปทำงานในที่ที่เขาเคยทำได้
กลายเป็นเนี่ยค่ะเขาก็ต้องมาไลฟ์

สิ่งสำคัญวันนี้เลยก็คืออยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หน่วยงานภาครัฐได้เห็น
สะท้อนให้เห็นว่าควรที่จะช่วยเหลือช้างเหล่านี้ยังไงเพราะ

สัตว์คู่บ้านคู่เมืองเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยนะคะเนี่ยค่ะ

ชาวบ้านที่เกี่ยวข้องกับช้างทั้งหลายเนี่ย
เขาก็ยังต้องรอความช่วยเหลืออยู่นะฮะ นะคะ
หวังว่าจะให้ความช่วยเหลือกับควานช้างและช้างเหล่านี้ด้วยนะคะ